สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสรรจรทั่วอาทิตย์ก็ติดทั่วไทยครับ

วันหยุดยาวกันมาแล้วไงตัดดาทที่ผ่านมาตอนนี้ก็ต้องมาแบบเตรียมตัวทำงานยาวกันต่อน

เจอกับเราสองคนเช่นเคยเป็นประจำแบบนี้ทุก
วันอาทิตย์บ่ายสองโมง อ่าวัน

ดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้ก็ต้องมาแบบ
เตรียมตัวทำงานยาวกันต่อโดยไม่มีวันหยุด
ยาวเสร็จแล้วก็ทำงานไม่หยุด มีมียังมี

สายบุญเรื่องของสายบุญคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปนี่

ทองไปดูบรรยากาศหน่อยขบวนม้าเต้นเข้าพรร

กาศเป็นยังไงครับ

นซ์แบบฉบับม้าทั้งยก

ตัวนี้ นี่คือบรรยากาศภายใน
กลายเป็นประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน

เข้าพรรษา โดยการนำม้ามาแต่ง

และโชว์ท่าเต้นไม้เหยาะ

เล็ก อดีตเจ้าอาวาสวัด
เกาะใช้ม้าเป็นพาหนะใน
การเดินทางและได้เลี้ยงดูม้า

กลายเป็นประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน

ที่เห็นนี่แหละค่ะ ทีม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

เออเหมือน

กลายเป็นประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน
ดูอย่างนี้ก็

น่อยโดยมีภาพถ่ายของนายธ

คล้ายพลเอกประยุทธ์จันโอชานาย
กรัฐมนตรีบางคนที่มาร่วม

ก่อนเนี่ยพอเห็นก็จะต้องมองแล้วก็

เป็นพลเอกประยุทธ์หรือเปล่านะแต่

ค่ะ ให้มา

ครับผมครับพี่ครับขอบคุณมากครับ

ประโย ครับผมประโยชน์

พลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ

คลายร้อน